กับกว่าจะมารับงานละครเนี่ยนะสามปีแฟน
บอกเลยว่าบ่นคิดถึงมากเลยนะคะล่าสุดกลับมารับแล้วค่ะ
แต่ค่อนข้างวุ่นวายลำบากใจนิดนึง
ไม่ใช่อะไรลำบากใจเพราะว่าต้องแสดงกับคุณเบิ้ลปฐุมราช
ทำไมต้องลำบากใจโอ้โหบอกว่าอะไรป่ะ
เบิ้ลมันพูดมากพูดไม่หยุดพูดอยู่ได้พูดทั้งวัน

โอ้โห วุ่นวายมากเลย
อันนี้คุณเป็นคุณกุ้งความในใจหรือว่าไง?
คือแบบว่าพี่กุ้งเราสื่ออารมณ์แทนพี่กุ้ง
พี่กุ้งเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เลยเออนะคะ
แต่ว่างานนี้พี่กุ้งค่ะถึงก็ต้องกุมขมับเลยนะ

เพราะว่าเบิ้ลพูดทั้งวันที่บอกไปพูดไม่หยุดจริง

อาการมันเป็นยังไงไปฟังพี่กุ้งก็อธิบายกันหน่อยค่ะ
น่าจะประมาณสองปีถึงสามปีได้ประมาณนั้นครับ
ในเรื่องเนี่ยก็คือเราเรา control เขา
แต่ถ้าเกิดนอกเรื่องนี้คอนโทนมันไม่อยู่
มันพูดตลอดมันพูดจนแบบว่าอ้าวมึงพูดไป
พูดไป ว่าเบิ้ลอยู่ในละครเรื่องนี้มันทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยมันสนุก

ไม่ใช่อะไรรักน้องทั้งนั้นเอ็นดูทั้งนั้นสามัคคีกันในกองคุณผู้ชมค่ะ
งานละครก็ต้องถ่ายนะคะ
งานลิเกก็ไม่ทิ้ง

เพราะว่าลิเกไงพี่กุ้งสุธิราชบอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ว่ามันเป็นอาชีพของครอบครัวพ่อเนี่ยเคยสั่งเสียเอาไว้ให้พี่กุ้งสืบสารต่อ
ดังนั้นพี่กุ้งค่ะตั้งใจเลยว่าจะร้องรำลิเกจนกว่าจะไม่ไหวนะจ๊ะ
ถึงจะพักผ่อนน้อยนอนวันละแค่สามชั่วโมง

พี่กุ้งก็จะสู้ค่ะดูแลตัวเองอย่างดีไปฟังเรื่องนี้จากพี่กุ้งกันค่ะ
มันเหมือนเราเติบโตมาในอาชีพลิเก
เขาก็ฝากฝังให้เราให้เราแบบสืบทอดอะไรอย่างนี้
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทิ้งลิเกไปได้ยังไงก็ต้องก็ต้องเป็นงานลิเกเป็นงานหลัก อืมค่ะจะจะร้องไปจนกระทั่งแบบ จนไม่ไหว
ด้วยความเป็นพระเอกด้วยความเป็นลิเกเนี่ยมันป่วยไม่ได้มันลาไม่ได้จริง
ต่อให้แบบเป็นไข้ต่อให้หนาวต่อให้แบบว่าเสียงไม่มียังไงก็ต้องแสดง
ปกติเป็นคนที่ไม่ดื่มอยู่แล้วไม่ดื่มไม่สูบอยู่แล้ว
ก็รักษาสุขภาพออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างนี้ก็ดื่มน้ำแล้วก็พักผ่อน
ตอนกลางคืนไปแสดงงานลิเกไงแล้วตอนกลางวันก็อาจจะมีการถ่ายละครละครต่อ
ก็เลยได้นอนแค่แบบ๓ชั่วโมงแฟนเพลงลิเกทิ้งไม่ได้จริงมีแต่แม่ไง
รับงานจุกเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะ